ปลากระพงตัวนี้เชื่องจนถึงขั้นว่าเจ้าของบอก
ถ้าน่ารักขนาดนี้อย่าจับกินเลยขอร้องล่ะ

นี่คุณผู้ชมไปดูตัวเป็นว่ายน้ำอยู่เลยเนี่ยนะคะ

ปลากระโปรงขาวตัวนี้ตัวใหญ่นะ

ห้า ตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
ตัวที่เด่นสุดแล้วก็ชอบไหว้มาโชว์ตัวมากที่สุดก็คือ
เจ้าแฮปปี้นี่แหละ ปลากระพงขาวขนาดใหญ่ยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตรหนักแปดกิโลกรัมนะคะที่ชื่อว่าแฮปปี้ก็เพราะว่ามันทำให้คนแฮป ตัวเนี้ย
โดยคุณธนมาศพนักงานโรงแรมที่ทำหน้าที่ดูแลอยู่เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเวลาเรียกชื่อแฮปปี้ทีไรมันจะว่ายน้ำมาหาทันทีเลย
ดิ๊กมาเลย โอ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เรียกเหมือนหมาเหมือนแมว อะไรยังไงอย่างนั้น

ไม่ว่าจะเดินไปไหนพอเรียกชื่อมันมันก็จะไหว้ตามไปตลอดเหมือนหมาแมวเลยจริง
มันก็เลยเป็นที่รักของพนักงานโรงแรมของลูกค้าของใครที่เห็น
คุณชิสาแบบนี้เป็นห่วงทำไม
ใครเขาไปจับเจ้าแฮปปี้ขึ้นมากินทำยังไง

มับเข้าไปคว้าขึ้นไปเลยเอา กระชอนช้อนไปเลยทำไงเออ
นี่แหละเจ้าของโรงแรมเขาก็กลัวอยู่เหมือนกันก็เลยว่าให้ทุกคนช่วยสอดส่องดูแลเป็นอย่างดีอย่าให้ใครมาแอบขโมย
เพราะว่าด้วยความเชื่องของมันไงบางทีมันก็ไม่รู้ว่าใครมาดีไม่ดีใช่ไหม
แต่ว่าคนที่อยู่แถวนี้เขารู้แหละว่ามันเป็นปลาสุดเชื่องก็คงไม่มีใครทำร้ายมันนะคะ

ถูกต้องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำหรับคนที่ไปพักโรงแรมเนี่ยจะได้ไปดูความน่ารักของเจ้าแฮปปี้นะ
ห่วงกลัวจะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลา